ข่าวที่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดผลกระทบ

นะครับแต่ว่าล่าสุดจากที่สอบถามไปเนี่ย
กันไม่ได้เนื่องจากว่าระบบขนส่งหรือว่าสาธารณูปโภคการสื่อสารมันมีปัญหาอยู่
อุบัติเหตุเนี่ยนะครับต้องต้องไปอุทกภัยเขาเรียกนะไม่ใช่ แผ่นดินไหวโทษที แผ่นดินไหว
มันก็ส่งผลกระทบเหมือนกันตรงที่ว่าไฟฟ้าดับแล้วก็บ้านเรือเสียหายเยอะมาก
ใช่ก็มีผู้สูญหายจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
ก็มีดินถล่มจากภูเขาลงมาทับบ้านเรือนประชาชน
โดยเฉพาะที่เมืองอัสซึมะ
ซึ่งเมืองอัสมะที่ภูเขาถล่มลงมาเนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรเท่านั้นเอง
และณตอนนี้นอกจากเมซิเจที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ก็ยังมีคุณแม่แล้วก็พี่ชายที่เดินทางไปเยี่ยม
แล้วก็เจก็กำลังพาเที่ยวพักผ่อนในช่วงปิดพักหลีกอยู่
อ่าใช่ก็คือคุณพ่อเนี่ยนะครับเท่าที่ ทีมข่าวเราสอบถามไป
คุณพ่อกล้องพบนะครับพ่อของเจก็บอกว่าปลอดภัยนะ
ทราบข่าวว่าเจกับแม่ปลอดภัยก็กำลังจะพยายามติดต่ออยู่เหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับไฟฟ้ามันขัดข้องที่เกาะฮอกไกโดนะครับ
ก็อาจทำให้การติดต่อมันลำบากมากเพราะว่าสัญญาณอินเตอร์เน็ตกับพวกเครือข่ายมือถือเนี่ยมันใช้กันไม่ได้
แต่ว่าเจเนี่ยล่าสุดที่คุยกันนะครับที่ได้ติดต่อกันเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ยมีการส่งรูปผ่านทางไลน์

ก็คือเป็นรูปที่พาแม่ไปเที่ยวพักผ่อน

ก็มีการส่งรูปให้กันมานะคะ ซึ่งตามกำหนดเดิมเนี่ยคุณแม่มีกำหนดที่จะกลับมาที่ประเทศไทยวันจันทร์ที่จะถึงนี้วันจันทร์ที่ สิบ กันยายน

ทีนี้ก็ต้องดูสถานการณ์ อีกครั้งหนึ่งว่าจะเกิดอะไรอย่างไรต่อไปนะคะ
เพราะว่าได้รับฟังข่าวจากรัฐบาลญี่ปุ่นที่ออกมาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาถึงหนึ่งสัปดาห์เต็มๆถึงจะสามารถกู้ระบบไฟฟ้ากลับมาใช้งานตามปกติได้
อืมอะก็ยังไงก็
ส่งกำลังใจนะครับให้ที่ญี่ปุ่น
ทุกคนนะครับที่ยังอยู่ดี

แล้วก็กลับมาเล่นฟุตบอลแบบอย่างเต็มที่

ติดต่อกันได้ในอีกไม่นานนี้นะครับ